ตรงก็คือเราไม่เข้าใจกันเท่าไหร่ค่ะ

ไม่ได้บอกเขาไม่ได้โกหกค่ะเรื่องนี้รู้อยู่แล้ว
เป็นเรื่องปกติที่เขาชอบไปสั่งสรรค์กับเพื่อนอยู่แล้วค่ะ
มีหลายอย่างหลายครั้งที่เราไม่เข้าใจกันมากกว่า
ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออก็คงจะพอเนอะ
กลับมาเป็นเพื่อนเหมือนเมื่อก่อนที่เราเคยเป็นกันก็โอเคค่ะ
เขาก็เป็นคนดีก็เสียดายค่ะ

ที่จะกลับมา

พี่กึ้งเขาก็รู้จักกันอยู่แล้วทุกคนรู้จักกันอยู่แล้ว
ถ้าพี่พกขอโอกาสอีกครั้ง

ไม่ได้เจอ

เรามีโอกาสเลือกก็ขอให้เลือกคนที่เราเข้าใจที่สุด
เข้าใจเราที่สุดแล้วเราเข้าใจเขาที่สุดดีกว่า
ดีกว่าอยู่ไปแล้วก็ ต้องต้องเลิกลาเนอะ